คุณผู้ชมคะเมืองปราจีนบุรีในอดีตถือเป็นหน้าด่านสำคัญนะคะ
ในทิศบุรพาของประเทศและเป็นเมืองยุทธศาสตร์ทางทหาร
ทำให้ในหลวงราชการที่เก้าทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ
และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธี
เปิดอนุสวรีเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ
เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารค่ะ
พร้อมกับนำโครงการพัฒนาส่วนพระองค์
ช่วยพัฒนาพันธุ์พืชผลให้กับเกษตรกรด้วย

พลับพลาเรือนไม้ทรงไทยยังคงถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี
เพื่อระลึกถึงวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงประทับ
ให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด
รวมถึงเรือนรับรองสำหรับทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าว
ในแปลงนาโครงการพัฒนาส่วนพระองค์

เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพัน
บุญเตือนอินคงที่เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถึงสองครั้ง
ยังเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นด้วยความภาคภูมิใจ
ครั้งแรกตอนเขาอายุ ห้าถึงหก ขวบ
เสด็จทางชนละมากเพื่อรับที่ดินจากชาวบ้าน
น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวาย
ส่วนครั้งที่สองคือวันที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกี่ยวข้าว
ผมก็ได้รับเสด็จท่านอยู่ค่อนข้างใกล้มาก
เพราะผมมีหน้าที่ควบคุมประชาชนให้อยู่ในระเบียบวินัย
ในการรับเสด็จท่านเพราะว่าผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอยู่นะฮะ
ก็ห่างประมาณสักสิบเมตร

ทักทายพี่น้องประชาชนที่มารับเสด็จว่า
เป็นยังไงร้อนไหมสบายดีไหม

ก็ให้แจ้งกับเลขา ครับ

ยินดีล้นพ้นน้ำตาไหลเลยครับครั้งนั้นที่เราได้รับเสด็จใกล้ชิด
แล้วเราก็อยู่ในเครื่องแบบของผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับผม
พื้นที่โครงการส่วนพระองค์บางแตน
เดิมเป็นที่ดินของชาวบ้านซึ่งนำมาทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวาย
เริ่มแรกมี แปดสิบแปด ไร่ ปัจจุบันขยายไปมากกว่า สี่ร้อย ไร่
นอกจากจะปลูกข้าวเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ไว้แจกจ่ายแก่ประชาชนแล้ว
ยังมีการกันที่ดิน สิบเอ็ด ไร่ ไว้เป็นต้นแบบโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้
พระอนุสวรีจอมพลสมเด็จพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอ
เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิศนุโลก
ที่สร้างขึ้นภายในมณฑนทหารบกที่ สิบสอง ค่ายจักรพงศ์
อย่างตรงานตาเป็นอนุสรแสดงออกถึงความกระตันยูกระตะเวที
ที่มีต่อพระองค์ในฐานะเป็นผู้ประธานกำเนิดค่ายแห่งนี้
และนับเป็นค่ายทหารแห่งแรกแบบตะวันตกของกองทัพบกไทย
และเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดพระอนุสวรีย์อย่างเป็นทางการ
โดยมีข้าราชการทหารและชาวบ้านเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันเนืองแน่น
พันโทประดิษฐ์เลิศศิลป์นายทหารผ่านศึกนอกประจำการอายุ เก้าสิบ ปี
ครั้งนั้นได้เฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
แม้จะล่วงเลยมา สี่สิบห้า ปี แต่ยังจำภาพบรรยากาศได้เป็นอย่างดี
ผมได้มีโอกาส ถวายการรับเสด็จต่อท่าน
พร้อมด้วยนายทหารในมณฑลทหารบกที่สอง
เขาก่อนนี้ ใช้ นามหน่วยที่เรียกนี้ว่าเป็นมณฑลทหารบกที่สอง
หลายคนครับที่ได้เข้าร่วม ถวายการ ต้อนรับแก่ท่านครับ
เราต่างคนต่างมีความยินดีมีความรู้สึกยินดีมาก
เราต่างก็พยายามที่จะซักซ้อมพูดกันเผื่อจะถูกพระองค์ท่านจะตรัสด้วย
สองเราก็เตรียมการในเรื่องของการแต่งกาย

เครื่องแต่งกายว่าใครที่แต่งกายมาไม่เรียบร้อยบ้าง
พันโทประดิษฐ์พร้อมทหารในค่ายรู้ล่วงหน้ามานานร่วมหนึ่งเดือน
ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าจะเสด็จพระราชดำเนินไป
จึงเร่งเตรียมพร้อมกันเต็มที่
ที่มาให้คำแนะนำการใช้อาวุธ
เมื่อท่านเสด็จมาถึงแถวทหารต้อนรับท่านก็แย้มพระสวนน้อยๆ
แต่ก็ไม่ได้พูดจาอะไรเดินไปอย่างช้าๆ
พยายามที่จะ มองหน้าทหาร ที่ให้การต้อนรับทุกๆคน

เสด็จพระราชดำเนินของพระองค์ครั้งนั้น
นอกจากเปิดพระอนุสวรีอย่างเป็นทางการแล้ว
ยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหาร
ที่ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ตลอดแนวชายแดนเบื้องบุรพา
นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวเมืองปราจีนบุรี
ที่ยังรำลึกถึงความรักและพระเมตตา
ที่ทรงมีต่อประชาชนทุกหมู่เหล่ามิเสื่อมคลาย
แนวทางการดำเนินการตามปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียง
นั้น ดิฉันนั้น ระลึกถึงหนังสือทรงงานที่พระองค์ท่าน
ไว้ว่างานทุกอย่างจะสำเร็จได้

รู้ตัวตน รู้หน้าที่
รู้จักใช้งบประมาณอย่างประหยัด

ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย